คุณผู้ชมไปดูที่เชียงของในจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
หลายคนแตกตื่นเลยเพราะว่าไปเจอระเบิด

ตำรวจเขาก็ตกใจก็รีบกันประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
ไปดูแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นระเบิดของกลุ่มวัยรุ่น

ตำรวจภูทรเชียงของจังหวัดเชียงรายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ก็ต้องใช้เชือกกั้นพื้นที่บริเวณที่พบกระเป๋าผ้าสะพายสีเขียวขี้ม้าที่วางทิ้งเอาไว้
ภายในกระเป๋าค่ะมีระเบิดพันด้วยเทปสีดำอยู่สามลูก
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำยางรถยนต์ครอบกระเป๋าเอาไว้อีกทีเพื่อความปลอดภัย
แล้วกันชาวบ้านออกห่างรัศมีระเบิดให้หมด
จากนั้นตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองหก ก็ทำการเก็บกู้
โดยระเบิดลูกนึงถูกแกะเทปกาวสีดำออกแล้ว
มีลักษณะดินระเบิดความดันต่ำมีน็อตแล้วก็หินอยู่ภายในด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายถ้าหากว่าเกิดระเบิดขึ้น
ก็เลยนำไปทำลายด้วยการโยนทิ้งลงแม่น้ำโขงค่ะ
อีกลูกหนึ่งลักษณะคล้ายกับลูกแรกก็เลยแกะเทปสีดำออกแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้
ส่วนลูกที่สามเป็นระเบิดปิงปองมัดรวมกันเป็นพวงห้าลูก
มีหัวน็อตมีเศษแก้วแล้วก็เอาเทปกาวสีดำพันไปอีกหนึ่งลูก
ร้อยตำรวจตรีสารวุฒิจันทคามผู้บังคับหมวดตชดสามสองหกบอกเลยนะคะว่า
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าระเบิดพวกนี้น่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นป่วนเมือง
เพราะว่ารักษณะระเบิดสามารถหวังผลได้ดินระเบิดก็มีจำนวนมาก
และถ้าหากว่าเป็นระเบิดที่ตกกระทบพื้นเมื่อไหร่ก็จะระเบิดทันที
และถ้าโดนอาการก็น่าจะบาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้
คนร้ายน่าจะนำมาวางเอาไว้ในช่วงเวลากลางคืน
เพราะว่าบริเวณนี้มักจะมีวัยรุ่นจับกลุ่มตั้งวงดื่มสุรากันเป็นประจำ
ซึ่งตำรวจภูทรเชียงของก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าว
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี